วัดแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดดังมากในจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้ฮอตฮิตติดกระแสเลยเพราะเขาบอกว่า
ถ้าคุณจะไปทำพิธีเนี่ยคุณต้องจองคิวกันข้ามเดือนเลยนะจ๊ะ
ส่วนจะเป็นวัดอะไรไปดูค่ะ
พามามูที่วัดป่าแดด วัดที่สายมูตัวจริงห้ามพลาด
หลังจากที่รอคิวมาเป็นเดือนๆ
วันนี้ผมบินมาถึงเชียงใหม่เพื่อมาวัดป่าแดดเลยครับ
ในระหว่างทำพิธีเราควรตั้งจิตอธิษฐาน

ส่วนขั้นตอนนี้จะเป็นการทำอารตีไฟเพื่อถวายแด่พระพิฆเนศ
และขั้นตอนต่อไปเราก็จะกวักควันสามครั้งเข้าหาตัว

คือขั้นตอนการเจิมหน้าผากครับ
เอาล่ะบอกโลเคชั่นกันก่อนดีกว่า
เห็นไหมคะตามคลิปที่เราเห็นเลยว่า

ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

ขึ้นชื่อเรื่องของการขอพรและการมูเตลูมาก

หลั่งไหลกันมาเพื่อจะมากราบไหว้ขอพร

ดิฉันบอกขั้นตอนในการจองเลย
ต้องจองผ่านระบบออนไลน์
แล้วเขาจะมีคิวว่าเดือนนี้ว่างวันไหนเท่าไหร่ยังไง
คุณต้องจองข้ามเดือนข้ามปีกันเลยนะคะคุณ
ไม่ใช่ว่าอยากไปแล้วไปได้เลยนะ เออ โอ้เหรอ
ไม่ใช่นะคือถ้าเกิดคุณอยากไปไปได้เลย

ถ้าจะทำพิธีจะต้องจอง
เป็นชุดผลไม้ของเขาที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะ
อาจารย์พรามก็จะทำพิธีให้แบบนี้
และภายในวัดคือด้านหน้าที่ทำพิธีตรงนี้ค่ะ
มีองค์พระพิคเนตศักดิ์สิทธิ์ที่เขาว่ากันว่า
โชคสมปรารถนากันมาแล้วหลายต่อหลายคน
สำหรับคนที่ต้องการจะมาสักการะเนี่ย

เมื่อกี้ที่ที่เห็นเขาเรียกพิธีอารตี

จากนั้นเนี่ยคุณจะต้องไปขอโชคขอลาบกระซิบกับ

ไปรถที่บริเวณ ศิวลึง และขั้นตอนสุดท้า
ตรงนั้นแหละก็คือเหมือนเป็นแบบว่า

เห็นไหมคะเขาจะมีบอกว่าคุณจะต้องไปจุดไหนจุดไหนจุดไหนบ้าง
น่าจะทั้งหมดถ้าดิฉันจำไม่ผิดเก้าจุด

จุดเนี่ยค่ะก็คือตรงที่เขาเดินลอดตรงนั้นเป็นการลอดพระพิคเนตทั้งหมดสามครั้ง
ตอนเดินล่อต้องขอพรไปด้วยนะคะ
ทำทุกอย่างเสร็จทั้งหมดตั้งมั่นตั้งสติตั้งจิตอธิษฐานนะคะ
ทำแล้วไม่ทำมาหากินก็ช่วยไม่ได้ค่ะคุณ

แต่ทำแล้วคุณก็อาจจะมีกำลังใจในการที่จะกลับไปประกอบกิจการการทำงานขยันมุ่งมั่นตั้งใจว่ากันไป

ข่าวนี้ทำไมคุณเล่าได้ดีจังไม่ก้มหน้าดูสคริปต์เลย
เพราะว่าดิฉันไปมาแล้วค่ะคุณอันนี้จะให้ดูค่ะ

ไงแล้วมีทำพิธีกับอาจารย์พรามด้วยเลย

แล้วเขาก็จะมีช่องทางไลน์ให้คุณจองคิว
ไลน์ยังเด้งเตือนอยู่เลยนะคะเมื่อเช้าค่ะว่ามีคิวไหนว่างนะคะ

ใช้เวลาจองประมาณเป็นเดือนอยู่เหมือนกัน

ก็จะต้องเอาน้ำมาไปส่งที่ศิวลึงแบบนี้

เคคุณไปทำพิธีมาอันนี้ไม่ได้ติดใจอะไรหรอก

ที่ที่ฉันไปเชียงใหม่ไงคะคุณ
มีแต่ระหว่างทางดิฉันหิว
พอดีว่าเออสั่งข้าวเหนียวมาด้วย อ๋อ

หมดแล้ว จริงหมดไปสามเดือนแล้วนะคุณจะเอาอยู่ไหม
ทวงอะไรตอนนี้ยังไงก็ขอบคุณนะคะ
แต่ย้ำตรงนี้ว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล

หลายคนเขาชอบไปแหละที่จะไปเสริมดวงชะตาแบบนี้
แต่บางคนเขาถนัดเรื่องของการไปดูดวง
วัดแห่งหนึ่งคุณจะไปไหมล่ะ จะไป
ไปด้วยไปด้วย ที่นคร